ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บุรีรัมย์ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีรถเก๋งไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์และกู้ภัยก็พยายามจะไปช่วย
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่ามีผู้ชายคนนึงลงมาจากรถ

ตะโกนด่าโวยวายกู้ภัยที่ไปช่วยแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นข้าราชการ

คุณเป็นราชการยังไง ข้าราชการแล้วใหญ่เหรอ

ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนเมานะคะ
ลงมาจากรถแล้วด่ากู้ภัย

เพราะคุณขับรถเก๋งไปชนกับรถจักรยานยนต์นะ

รู้จักไหมกูเป็นใครมึงอย่ามาเก่งกูไม่ชอบ

แล้วก็มีข้อความว่าถ้าเป็นข้าราชการ

ถ้าเมาแล้วอย่าขับรถสิ
เพราะว่าเมาแล้วขับมันเท่ากับฆาตกรนะ

โอ้โหแล้วเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยไปชนเขาแล้วจะหนีด้วยซ้ำ
แต่กู้ภัยมาช่วยกู้ภัยมาถึงก่อนนะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดที่เกิดเหตุ
เป็นแยกแสงช่วงมุ่งหน้าไปตำบลเสม็ด

เราได้คุยกับกู้ภัยนะคะนายอิทธิอายุยี่สิบหกปี
เป็นกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นสี่ทุ่มกว่าศุกร์สิบสามที่ผ่านมา
แยกแสงรุ้งนะคะแยกแสงรุ้ง
รถเก๋งไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์
กู้ภัยไปถึงก็ไปเจอคนเจ็บ
รถเก่งที่ชนเหมือนจะหนี

กู้ภัยก็เลยช่วยกันเอาไว้ไม่ให้คนขับรถเก๋งหนี
แต่ทีนี้ค่ะเหมือนกับว่ากู้ภัย
ก็ประถมพยาบาลคนเจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วเห็นว่าคนขับรถเก๋งเมามาก

ขอปฐมพยาบาลคนเจ็บก่อนนะ
แต่คนขับรถเก่งเมาโวยวายอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง

แล้วสุดท้ายมีตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดีค่ะ

คนเจ็บขับรถยังไงให้มาชนรถเขา

ให้พี่ใจเย็นเดี๋ยวผมขอทำประถมพยาบาลคนเจ็บก่อน

ส่วนคนเจ็บสองคนนะคะนายพิรวัตรอายุยี่สิบห้าปี
นางสาวอโนไทยอายุยี่สิบเก้าปี
มีบาดแผลถลอกที่บริเวณแขนขา
ก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ
คนเจ็บเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุก็คือช่วงค่ำ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นคนขับรถเก่งมา ครับ

คนขับรถเก๋งมาไกลเกลี่ยที่โรงพัก
คนเจ็บบอกว่าเชื่อไหม

คนขับรถเก๋งเมากลางเป็นข้าราชการนั่นนั่นนู่นนี่

คือเป็นคนละคนเลยคุณผู้ชม
ยกมือไหว้ขอโทษขอรับผิดทุกอย่าง
จ่ายค่าเสียหายให้นะจ่ายค่าทำขวัญให้ด้วย
ตอนแรกบอกงั้นขอค่าเสียหายค่าทำขวัญสองหมื่นได้ไหม

ต่อรองจบที่เก้าพันคุณผู้ชมค่ะ
เขาพูดคนละแบบตอนคืนเขาขอโทษยกมือไหว้เขา
ผมก็เลยสงสารเขากลัวเขาแบบ
จะต้องออกจากงานออกจากอะไรผมสงสารเขา
เพราะว่าตอนคืนเขาเมาครับผมเข้าใจเขาอยู่
ทีมข่าวของเรา ไป ที่บ้านคู่ กรณีด้วยนะคะอ๋อ เขาจอดลงมาดูครับผม

อยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ไม่เจอตัวคนขับแต่เจอคุณพ่อ

พ่อบอกว่าคนที่ขับรถเก๋งไปเฉียวชนเขาเนี่ย
คือลูกชายผมเองอายุห้า

เป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดสุรินทร์

เพราะว่าลูกชายไม่ได้เล่าอะไรให้พ่อฟัง
แต่ปกติแล้วลูกชายพ่อก็ร่าเริงนะ

ดื่มบ้างตามภาษาผู้ชาย
แต่ก็ไม่ถึงขั้นมีเรื่องมีราวกับใคร

โวยวายหน่อย อ๋อเป็นคนเสียงดัง

ใช่เพราะแกถ้าถูกเล่าแล้วมันรู้สึกว่าแกจะคือจะเป็นออกมา

ส่วนเรื่องทางคดีความนะคะตำรวจสพเมืองบุรีรำบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุทั้งคู่ก็ไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
ตกลงกันได้เรียบร้อยจ่ายค่าเสียหายอะไรกัน
ก็ตำรวจเป็นคนกลางเป็นพยานว่าจบค่าเสียหายกันที่ เก้าพัน บาท
แต่มันมีประเด็นที่มิวเชื่อว่าคุณผู้ชมสงสัยว่า
เข้าใจแหละว่าไกลเกลี่ยกันได้เรื่องของค่าเสียหายค่าทำขวัญ

เมาแล้วขับหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

ผลออกมาปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินที่กฎหมายกำหนด

แต่ทำไมอาการเขาดูเมานะคุณผู้ชมเนาะตามคลิปภาพอะเนาะ
มิวก็ไม่รู้นะว่าเออเขาดูเมามากนะ
ตำรวจบอกตรวจแล้วตรวจตอนเกิดเรื่องเลย

ค่ะ คุณผู้ชมครับ